คุณผู้ชมค่ะพูดถึงอากาศดีนะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมตามไปดูกิจกรรมของซุปตาตัวจิ๋วบรรดาลูกของคนในวงการบันเทิงนะคะ
ที่เขาหอบครอบครัวกันไปสัมผัสกับอากาศหนาวในต่างแดนกันเลยนะคะ
เริ่มกันที่บ้านแรกค่ะน้องมียาลูกสาวของบ้านนี้เลยค่ะพี่เติ้ลตะวัน
บินรัดฟ้าไปเที่ยวไกลถึงสหรัฐอเมริกานะคะไปกับคุณพ่อเติ้ลแล้วก็คุณแม่กะแตนี่แหละ
และสถานที่ต้องไปเช็คอินก็คือสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นี่แหละค่ะพี่แจ๊คดู feeling ของน้องมียานะสนุกสุดมันไปเลย
กับอมยิ้มอันเบอร์เรอเทอร์คู่ใจค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่อันนี้เลย
ก่อนจะไปเริ่มเครื่องเล่นใดก็ขอเติมพลังความหวานกันสักหน่อยกินจนลิ้นเปลี่ยนสีกันไปเลยนะจ๊ะ
แล้วดูการนั่งเล่นม้าหมุนเล่นม้าหมุนของน้องมียานะใส่ปีกนางฟ้าด้วยเห็นไหมคะ
นี่ปีกสีเขียวเนี่ยน่าเอ็นดูสุด
แถมสองมือก็ยังกำเสาเอาไว้แน่นเลยนะสงสัยจะกลัวหล่นเนาะอ่า
และด้วยความที่น้องมียาเป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่นชอบการ์ตูนเจ้าหญิงเป็นที่สุด
พอถึงร้านขายของที่ระลึกเท่านั้นล่ะค่ะ

ฉันลงไปกองกับพื้นแล้ว แล้วก็โดนแม่ป้าบป้าบป้าบเขาให้ เวลาแม่บอกว่า
เอาล่ะรู้เลย ทำเป็นความจำสั้นไปได้นะ

ตอนนี้เนี่ยทั้งครอบครัวเขาอยู่กันที่สหรัฐ

ออกไปปล่อยพลังหิมะให้สนุกสุดไปเลย
ชนิดที่เผลอลืมไปชั่วขณะเลยนะคะว่า
นี่คือลูกสาวนะเดี๋ยวเราให้ชมคลิปกันสักหน่อย

โอ้โหลุยสุดเลยดูสิ หนูลูกหนูเป็นผู้หญิงนะลูก กระโดดด้วย

ลูกสาวคนสวยหน้าหวานของพี่น้ำฝนกุลนัท

ก่อนหน้านี้เราเคยสัมภาษณ์พี่น้ำฝนกันไปแล้ว
ว่าเขาตั้งใจวางแพลนช่วงปีใหม่นี้ยังไง

จะยกครอบครัวบินไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา

การออกไปเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ในที่ที่คนน้อย
ให้ลูกสาวได้รู้จักกับธรรมชาติ
เคชั่นหลักก็เป็นพวกสวนสาธารณะ
หรือไม่ก็ภูเขาที่มีต้นไม้เยอะบรรยากาศดีแบบนี้

และด้วยความที่คุณแม่น้ำฝนเป็นคนไทยนะคะ
ก็เลยฝึกคัดลายมือตัวหนังสือไทย
แบบน่ารักน่าชังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

อบอุ่นทั้งสามครอบครัวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
เด็กก็น่ารักมากเลยอยู่ในวัยกำลังเรียนรู้กำลังสนด้วยเนาะ